มาดูพี่เตี้ยหน่อยพี่เตี้ยนี่เป็นขวัญใจของชาวมชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลย
เพราะว่าเวลามีประเพณีรับน้องขึ้นดอยเนี่ยเจ้าเตี้ยจะวิ่งคู่กับเฟรชชี่ขึ้นดอยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละเป็นหมาพันทางที่ขามันสั้น
ใช่แล้วพี่เตี้ยนะเขาอยู่ในมชมานานแล้วก็ในเพจพี่เตี้ยเนี่ยเขามีเพจเฉพาะเลยนะ
คนรักเขามากเลยนะแล้วมีเพจแต่ทีนี้ตอนนี้เขาหายไปคุณผู้ชม
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศเก่านะที่พี่เตี้ยเนี่ยเขาขึ้นดอยวิ่งขึ้นดอยพร้อมกับน้องๆนักศึกษาของมชในการรับน้องกันนะฮะ
แล้วก็มีภาพในมหาวิทยาลัยพฤติกรรมของพี่เตี้ยเขานะฮะนิสัยของพี่เตี้ยเขาในเพจนี้ก็จะเอามาแชร์อยู่เรื่อยนะครับ
ใช่ค่ะพี่เตี้ยเขาชอบไปนอนเล่นอยู่ที่คณะมนุษย์นะแล้วก็พวกน้องๆนักศึกษาเนี่ยก็จะจับแต่งตัวดูสิ
ใส่เสื้อผูกผ้าพันคอเรียกว่าเป็นขวัญใจของชาวมชเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็เขาบอกโพสต์ข้อความ
บอกว่าพี่เตี้ยหายตัวไปช่วงเย็น
ของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะสี่พฤษภาคม
ทีนี้ทางทีมงานก็คาดว่า
เตี้ยอาจจะถูกพาไปเที่ยวนอกมหาวิทยาลัยไหม
เพราะว่าหลายคนก็เริ่มกังวลใจ
เนื่องจากว่าพี่เตี้ยเขามีแผลที่เท้า

แล้วก็บอกว่าใครที่พบเบาะแส
หรือว่าใครพาพี่เตี้ยออกไปเที่ยว

คือก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม
ทางเพจยังโพสต์อยู่เลยว่าเช้าเย็น
เตี้ยก็ไปนั่งแจกยิ้มอยู่แถวอ่างแก้วเหมือนเคย

แล้วก็ไปขอขึ้นรถแถวอ่างแก้วด้วย

ก็เลยหลอกล่อจับพี่เตี้ยมาอยู่ที่มชเหมือนเดิม

และปรากฏว่าเมื่อวานี้พี่เตี้ยหาย
คือทางเพจเขาก็โพสต์ออกมาแบบนี้บอกว่า
เตี้ยหายไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยังตามหาไม่เจอเลย
ใครพบใครเจอช่วยบอกกันหน่อย
แล้วก็มีคนอาจจะมาตั้งข้อสังเกตว่า
เตี้ยถูกคนในมชที่ไม่ชอบพี่เตี้ย

ลักพาตัวไปหรือเปล่านะครับ

พี่เตี้ยไม่น่าจะโดนลักพาตัวไป
คิดว่าคนที่พาพี่เตี้ยไป

อาจจะเป็นคนที่รักพี่เตี้ยด้วยซ้ำ
และอยากจะไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ด้วยความที่พี่เตี้ยหายไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว

ไปแจ้งความไว้ไปลงบันทึกประจำวัน

เขายังประสานไปที่เครือข่ายโรงพยาบาลสัตว์ด้วย
เผื่อไงจะมีคนรักพี่เตี้ยคนใจดี
เอาพี่เตี้ยไปรักษาแผลที่เท้า
แล้วเมื่อเช้าเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นป้ายหน้าคณะใช่ไหม
คือสิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็ไปตามหาพี่เตี้ยที่คณะมนุษย์เนี่ยค่ะ
เพราะว่าคณะมนุษย์เป็นที่ที่พี่เตี้ยชอบมาอยู่
แล้วไปหากันทั่วเลยนะใต้ตึกไปดูที่นั่งตรงไหนเนี่ย
ไม่เจอเลยอยากประชาสัมพันธ์ว่า
ถ้าเกิดว่าใครเจอพี่เตี้ยเนี่ยติดต่อมายัง
หรือจะแจ้งไปที่สพภูพิงราชนิเวศด้วยก็ได้

จะไปขอดูกล้องวงจรปิดกับทางรอปภ.
แต่ว่าวันนี้คือวันหยุดนะครับ
ดังนั้นจะดูกล้องวงจรปิดได้คลีก็คือวันพระสบดีคือวันพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้ แปดโมงสิบสอง นาทีนะครับก็บอกว่ายังไม่เจอพี่เตี้ยเหมือนกัน ค่ะ
ช่วงเช้าจะหาไปเรื่อยใครอยากเข้ามาช่วยก็ติดต่อ
แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดนะฮะก็คือ สิบสี่ นาทีที่ผ่านมานี่เอง
บอกว่ายังหาพี่เตี้ยไม่เจอเลยนะครับตอนเที่ยงสามสิบเก้านาที
ทีมงานแล้วก็พี่แฟนเพจหลายคนมาช่วยตามหาในมออีกครั้ง
ปูพรมกันทั้งมเลยเราติดป้ายรอบม
ใครเจอรบกวนติดต่อให้เบอร์ไว้เลยละกัน
ขออภัยเอาใหม่ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า หก สาม นะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม หก นะฮะ
ย้ำกันนะย้ำกันอีกครั้งนะผมพูดผิดไปเมื่อกี้ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม หก นะครับ
ถ้าใครโทรมาขอให้เป็นคนที่
พบเบาะแสของพี่เตี้ยจริงนะครับ
เพราะคนโทรมาเยอะเลยแต่ส่วนใหญ่โทรมาสอบถามเจอหรือยังเจอหรือยังอย่างนี้นะ
เพราะว่าเขาจะอัปเดตบ่อยมากจริงคุณผู้ชมเราจะได้รู้เลยว่าเจอหรือยัง
แต่คนที่โทรไปที่เบอร์ที่คุณสืบสกุลให้เมื่อสักครู่นี้
ขอเป็นคนที่เจอเบาะแสพี่เตี้ยแล้วจริงๆ ครับ
คือเขาเป็นขวัญใจของชาวมชจริงนะ
ประเพณีรับน้องขึ้นดอยปีหนึ่งเขาต้องวิ่งไป
พี่เตี้ยก็วิ่งตามขึ้นไป ที่ดอยสุเทพด้วยเนี่ยนะคะ ดังมากครับ ใช่ฮะ